มัดระวังกันนะคะโดยเฉพาะคนใจบุญเห็นสัตว์ ได้รับบาดเจ็บอย่าเข้าไปช่วยในทันทีนะเพราะว่าเขายังคงอยู่ในอาการตกใจนะคะคุณอาจจะได้รับอันตรายอย่างเช่นผู้ชายคนนี้ค่ะอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะเห็นสุนัขถูกไก่จิกตาและพยายามจะเข้าไปช่วยสุนัขกระโดดกัดคอเลยค่ะ
บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ เพราะว่างับเข้าเส้นเลือดใหญ่เลยเนี่ยนะคะเนี่ยตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อาการสาหัสค่ะ เพราะฉะนั้นระมัดระวัง พูดถึงเรื่องนี้ดิฉันก็เคยโดนนะ เคยเข้าไปช่วยสุนัขถูกรถชนกัดเข้าขาเลยค่ะ
ลักษณะคล้ายๆกันเลยแบบนี้ต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกสุนัขกัดได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่มีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางเข้าไปช่วยเหลือนะคะพบนายคิดทรงราศีอายุสี่สิบเจ็ดปีมีอาชีพเป็นช่างประปา นอนอยู่บนเตียงทำแผลค่ะมีแผลฉกรรจ์เลยที่คอคือแผลฉีกขาดประมาณสองเซน

ส่วนเจ้าของสุนัขบอกว่าพร้อมค่ะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างเลยเพราะเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะอย่าลืมนะคะ
ระมัดระวังนะคะจะไปช่วยเขาก็ต้องดูด้วยนะเดี๋ยวตัวเองบาดเจ็บนะคะ